ช่วงนี้สายบุญก็ไปทำบุญกันหลายที่งานบุญก็เยอะ
เพราะว่าใกล้จะช่วงออกพรรษาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูปลาสาดพึ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ชาวบ้านเนี่ยเขาร่วมจิตร่วมแรงและก็ร่วมใจกัน
ช่วยกันทำปราสาทพึ่งที่จะใช้ในงานแห่ปราสาทพึ่ง
เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยงามยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนค่ะ

นะคะนี่คือปราสาทพึ่งนะ
เราจัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนใครเลย
สำหรับภาพความยิ่งใหญ่อลังการสวยงามของปราสาทพึ่ง
เหล่าบรรดาชาวคุ้มวัดสะพานศรีตำบลขมิ้น
จังหวัดสกลนครเขาร่วมแรงร่วมใจกันจัดสร้างขึ้น
เพื่อเตรียมโชว์ความอลังการในงานประเพณีสุดยิ่งใหญ่
ในวันออกพรรษาที่ใกล้จะถึงนี้นั่นเอง
ปราสาทพึ่งนี้นะคะสร้างขึ้นด้วยโครงสร้างที่มีขนาดความยาวกว่าสิบเอ็ดเมตร

ด้านรูปทรงจตุรมุกห้ายอดค่ะ
มีช่อฟ้าใบรกาหางหงประดับบนตัวประสาทพึ่ง
สื่อถึงเรื่องราวพุทธประวัติ
นั่นเองส่วนฐานล่างนะคะก็จะเล่าเรื่องราวรามเกียรค่ะตอนฮนุมานยกทัพ
ซึ่งแต่ละลวดลายที่ถูกทำขึ้นเนี่ยทำขึ้นด้วยความวิจิตรบรรจงตระการตามาก
คุณดู รายละเอียดเล็กอะเยอะมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ รายละเอียด
มีหมดเลยรายละเอียดของครุฑรายละเอียดของเรื่องราวรามเกียร
รายละเอียดของความวิจิตรอลังการต่างที่เกิดขึ้นนะคะ
พระครูพิพัฒน์สังคคุณค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดสะพานศรีท่านก็ได้บอกให้ฟังนะคะ
ว่าทางวัดได้มีการสืบสารการสร้างประสาทพึ่งมากว่าสามสิบปีแล้ว
นับตั้งแต่สมัยที่การแห่ประสาทพึ่งเป็นไปอย่างเรียบง่ายเลยนะ
ซึ่งการทำประสาทพึ่งเนี่ยคือทำปราสาทพึ่งไปแห่
ไม่ใช่แค่ทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวเท่านั้น
แต่เป็นการทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชารอยพระพุทธบาทค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ชาวบ้านเขาเลยตั้งใจกันมาก
เรียกได้ว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันเลยเพราะว่าจะได้ได้บุญด้วย
อันนี้ส่งผลบุญนี้ก็จะทำให้ร่างกายชีวิตของเราเป็นสิริมงคลนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปชมความสวยงาม
ความยิ่งใหญ่อลังการของประสาทพึ่งแบบเต็ม
รอชมรอไปกันได้เลยที่งานประเพณีออกพรรษาแห่ประสาทพึ่ง
ของจังหวัดสกลนครเขาจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่สิบถึงสิบสามตุลาคมนี้นะคะ
ที่บริเวณสนามมิ่งเมืองจังหวัดสกลนครค่ะคุณผู้ชม
ก็จะมีขบวนแห่ประสาทพึ่งแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก
คราวก่อนเราเคยถามคุณผู้ชมไปว่าอยากจะให้เราไปเที่ยวงานประเพณีเทศกาลที่ไหน
คุณผู้ชมก็ส่งกันมาเยอะว่าอยากจะให้เราไปที่งานแห่ประสาทพึ่งที่สกลนคร
ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ว่างานเขายิ่งใหญ่และสวยงามขนาดไหน
นี่ขนาดเป็นการให้ดูก่อนที่จะมีงานจริงนะ
ยังสวยงามขนาดนี้แล้วถ้าหากว่าประดับตกแต่งมีขบวนแห่มีนางรำมีชาวบ้านมาแล้วด้วย
จะอลังการขนาดไหนนะคะต้องรอติดตาม สิบถึงสิบสาม ตุลาคม
นี่เป็นเพียงวัดเดียวเท่านั้นนะคะคุณ
จริงแล้วในขบวนแห่ก็จะมีอีกหลายวัดที่เขาร่วมแรงร่วมใจกันแห่ประสาทพึ่งออกมาแบบนี้
รับรองว่ามันต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการอีกหนึ่งงานที่คุณไม่ควรพลาดเลยทีเดียว
สายบุญนะต้องไปกันค่ะ
ส่วนในวันนี้คุณผู้ชมก็ให้ความร่วมมือกับเราดีเหมือนเดิมน่ารักจริง